ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
คือต้องบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
แล้วก็สิ่งต่างที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ย
บางครั้งมันก็เป็นอาวุธทำร้ายเราจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกัน

ผู้ชายคนนี้เขาไปรับจ้างปีนขึ้นไปบนต้นมะยงชิด
เพื่อจะลื้อนั่งร้านมันเก่าแล้วจะลื้อนั่งร้านทำใหม่
เพราะว่ามันต้องขึ้นไปดูแลต้นมะยงชิดอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วพลัดตกลงมานะฮะแต่ตอนที่ ร่วงลงมากระแทกพื้นเนี่ย
ผู้ตายเขาพกมีดคือมีมีดเนี่ยเหน็บเอาไว้ที่เอว
มีดเล่มนั้นจังหวะที่ตกลงมา
แทงชายโครงขวาทะลุปอดจนเสียชีวิตเนี่ยฮะ โอ้โห
คือลำพังตกจากต้นไม้ก็คงจะเจ็บอยู่แล้วเจ็บหนักอยู่แล้ว
แต่ว่ามีดเนี่ยแทงเข้าไปเลยฮะที่ชายโครงขวาทะลุปอดนะครับ
เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในสวนมะยงชิด
ที่หมู่บ้านหนองปลือหมู่ห้าตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ผู้ตายชื่อว่านายพยาวทองดีวิเศษอายุห้าสิบเจ็ดนะครับ
ก็ มีกิ่งมะยงชิดหักตกลงมาอยู่หนึ่งกิ่งด้วยนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปคุย
เรื่องนี้นะครับกับเพื่อนร่วมงานของผู้ตายชื่อว่านายสมัยแสวงเงินอายุห้าสิบสี่
บอกว่าเขากับผู้ตายมารับจ้างหรือนั่งร้านในสวนมะยงชิดของบ้านญาติ
เขาจะสร้างนั่งร้านใหม่เนื่องจากของเก่ามันผูพัง
ไม่สามารถขึ้นไปตอนกิ่งมะยงชิดได้
ระหว่างเกิดเหตุผู้ตายปีนขึ้นไปบนต้นมะยงชิด
กำลังใช้มีด ที่เหน็บอยู่ที่เอวเนี่ยตัดเชือกที่มัดรอยต่อนั่งร้านออก
อยู่กิ่งต้นมะยงชิดที่ผู้ตายเหยียบหัก
ทำให้มีดที่กำลังง้างจะฟันเชือก ระหว่างที่กำลังร่วงตกลงมาเนี่ยครับ
มันก็เหวี่ยงมาแล้วแทงเข้าที่ชายโครงขวาของตัวเอง
กระแทกพื้นก็ปักเข้าไปอีก
คือมีดเนี่ยลึกถึงขั้น

เพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันบอกว่าได้ยินเสียงผู้ตายร้องโอ๊ยหนึ่งครั้งนะฮะ
เขาก็รีบไปช่วยประคองศีรษะเพื่อให้หายใจสะดวก
เนื่องจากตอนนั้นผู้ตายหายใจแบบมีเสียงลมเนี่ย
ผ่านออกมาทางปอดทางบาดแผล
สุดท้ายเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา
ตอนนั้นเขาพยายามตะโกนเรียกคนช่วยแล้ว
แต่ว่าพื้นที่สวนมันอยู่ไกลผู้คนมาก
นายสมัยบอกว่าเสียใจมากที่วิ่งมาช่วยแล้วก็ช่วยไม่ได้
เหตุการณ์นี้มันไม่ควรเกิดขึ้นเลย
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนเรียกนายพยาวให้ลงมาพัก
ตอนนั้นนายพยาวยังบอกว่าเดี๋ยวอีกนิดเดียว
ขอตัดอีกนิดเดียวเดี๋ยวจะลงแล้ว

ก็ได้ยินเสียงตุ๊บบอกว่าตกต้นไม้อย่างเงี้ย
ผมก็วิ่งมา วิ่งมาก็ มือประคองหัวเขาไว้
แล้วพอนั่นแล้วผมก็ประคองหัวขึ้นมาก็
เห็นว่าพอหายใจอีกทีเนี่ยจะเสียงออกตรงมีด
เสียงลมออกฟู๊ดสองสามเที่ยวเที่ยวสามนี้จะเบาหน่อยแค่นั้นเอง
แล้วตาหมอก็จะคอยหลีลงหลีลง
ผมก็บอกว่าวันนั้นที่ลื้อคือผมใช้ตะขอธรรมดา
ที่ผมขึ้นข้างบนผมจะใช้ตะขอเอาผมไม่ขึ้น

ผมก็บอกเขาแล้วเขาบอกไม่เอาไม่เป็นไรมันช้า

เขาไม่ขึ้นนั่งร้านแต่ว่าเขาจะขึ้นต้นไม้เอา
นี่แหละฮะ วันนี้ภรรยากับญาติก็นิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อ ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดหนองปลือโพทอง
ภรรยาของผู้ตายอายุห้าสิบสามนะครับชื่อนางบุญมี
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนที่สามีจะออกไปทำงานรับจ้างหรือนั่งร้านต้นมะยงชิดในสวนเนี่ยนะ
ก็ยังคุยกันอยู่ยังกินข้าวกันอยู่นะฮะ
ยังพูดเล่นกันอยู่เลยว่าเออเนี่ย ภรรยาเขาบอกนะ
บอกว่าสงสัยเขาเนี่ยต้องตายก่อนละมั้งเพราะว่าโรคเยอะเหลือเกิน
ประจำตัวเยอะเหลือเกินแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่า
สามีที่แข็งแรงต้องมาจากไปก่อนสามีทำอาชีพนี้มานานนะครับ
แล้วก็จะพกมีดเล่มนี้ติดตัวตลอดเวลาไปรับจ้างทำงานที่ไหน
กไปด้วยตลอดไม่เคยวางทิ้งเลยเหมือนเป็นเครื่องมือคู่ใจ
เอาไว้ทำมาหากินมีกินมีใช้ก็เพราะมีดเล่มนี้
มีดที่เนี่ยฮะ มีดเล่มนี้ครับ ขาดสามีไปตอนนี้ก็เหมือนขาดเสาหลักของครอบครัว
เพราะว่ามีลูกชายอีกสองคนแล้วหลานชายอีกหนึ่งคนที่เธอต้องดูแล
ป้าก็ไม่เคยคิดว่าแฟนป้าจะหนีจากป้าไป โดยกระทันหันที่เราไม่เคยได้ คิดเลยว่าเขาจะไปในทำนองนี้
จะตายแบบนี้ป้าไม่เคยคิดเลย ป้าก็คิดว่าเออคงแกไม่มีโรคมีภัย
ไอ้ป้าเนี่ย ไม่แข็งแรงป้าเนี่ยคงจะตายก่อนเขาอย่างนี้ป้าคิดของป้าอย่างนี้บอก
ขาดเสาหลักแล้วป้าก็เคว้งแล้วทีนี้บอกว่าไม่อยากให้เขาไปจาก ก็อยากให้อยู่ตลอด
จนแก่ตายจากกันไม่อยากให้ไปแบบนี้
ลูกมันจะพึ่งได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ก็มีเรื่องของลางบอกเหตุนะฮะที่ ญาติญาติเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ที่วัดหนองปลือโพทองที่ตั้งศพเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
บอกว่าคืนวันก่อนเกิดเหตุลูกสาวของเขาฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งอุ้มเด็กผู้ชายตัวเล็ก
ยืนร้องไห้ให้เห็นอยู่ยืนร้องไห้อยู่นานเลยแต่ไม่พูดอะไร
ลูกสาวก็มาถามพ่อนะบอกว่าเอ๊ะเรามีญาติที่แบบเป็นผู้ชายตัวสูงคล้ำไหมพ่อ
เพราะว่าเขาเป็นญาติแต่ว่าเขาอยู่คนละจังหวัดกันไม่ค่อยคุ้นหน้ากันไม่ค่อยเจอเจอกัน
พ่อก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ก็คิดถึงอยู่เหมือนกันแหละแต่ก็บอกแค่ว่าเอออย่าไปคิดอะไรมากเลย
มารู้ข่าวว่าเอ้านายยาวเสียชีวิตก็มางานศพกัน
พอลูกสาวเห็นภาพที่รูปที่หน้าศพอะที่หน้าโรงศพอะบอกเลยว่าเนี่ยแหละพ่อคนนี้นี่แหละ
ที่อุ้มเด็กแล้วมายืนร้องไห้ให้เห็นอยู่ในฝันเนี่ย

เดินไปหาแต่ความฝันแล้วอุ้มเด็กไปแล้วร้องไห้
แต่เขาพูดว่าร้องไห้ร้องไห้แล้วก็ทำท่าจะเดินขึ้นบ้านบ้านแบบสองชั้นยกอะนะ
แล้วเขาก็พูดพูดไปแล้วก็ร้องไห้ข้างเขาก็หายไป
คราวนี้พอมาถึงเมื่อสี่ทุ่มครึ่งผมก็ให้ทางนี้ไลน์เด็กน้อยไปให้ดู
เขาก็บอกใช่พ่อเด็กน้อยคนนี้ที่คนอุ้มมา
อุ้มมาก็เป็นลุงกันแหละลุงเยาเนี่ยอุ้มหลานไปหา
เมื่อคืนผมไลน์ไปร้องไห้ปุ๊บพ่อใช่เลยใช่เลย
ผมไม่ต้องไปคิดอะไรมากลูกเดี๋ยวก็ทำบุญกรวดน้ำมาให้เขา ก็ แสดงความเสียใจด้วยนะฮะแต่ ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์กันไว้ก็คือการระวังตัวกันหน่อย นะครับ ค่ะ นะคะใช่ อะไรก็เกิดขึ้นได้เหตุไม่คาดคิดนะคะ ใช่ครับ